นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ทั้งคู่ได้มาเจอกัน
อยู่ในห้องส่งของเราแล้วนะคะ ก็คือคุณสุนิสามุ่งรวยกลางหรือว่าคุณยุ้ย
ส่วนอีกหนึ่งท่านนะคะนั่นก็คือคุณลุงพายับรอดเมือง

สวัสดีทั้งคู่ครับสวัสดีทั้งคู่ครับ
และอีกหนึ่งท่านที่อยู่ในรายการของเราด้วยนะครับก็คือคุณหมอนั่นเองนะครับ
แพทย์หญิงพันธ์สรรธนสุพรรณผู้มนวยการ
โรงพยาบาลบ้านแพ้วนะฮะสวัสดีด้วยนะครับ ค่ะ

ครับ คุณลุงพายับมองเห็นคุณยุ้ยนะ

มีโอกาสได้สัมผัสมือของคุณลุงหรือยังฮะ

โอ้โหคุณลุงที่มีน้ำใจมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่

ลุงก็ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่หนู
แต่ลุงกล้าเสียสละความกล้าหารของลุงนะคะ

น้ำใจลุงประเสริฐกว่าสิ่งไหนในโลกนี้นะคะ
ที่ไม่มีใครบนโลกนี้ที่จะ
เหมือนลุงที่จะแบบว่าทั้งมีชีวิตอยู่

อำมพฤกษ์อัมพาตนะคะ ที่จะสูญเสียทั้งดวงตาให้หนู ครับ
ไม่มีใครเหมือนลุงอีกแล้วนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณลุงมากค่ะ ค่ะ

คุณลุงล่ะคะ ได้เจอน้องยุ้ยคุณลุงได้ให้กำลังใจหรือว่าได้พูดอะไรกับน้องยุ้ย ครับ
ก็บอกว่าสู้ต่อไปเรื่อย

ถ้าเกิดว่าเรารับไม่ได้มันก็จะเป็นความทุกข์เรื่อยไป

มันเอากลับคืนไม่ได้แล้วเราก็ต้องทำใจให้ได้

เราเห็นคุณยุ้ยกับคุณลุงคุยผ่านทางวีดีโอคอร์
ต่างคนต่างให้กำลังใจกันนะ

ผมขออนุญาตถามเรื่องราวชีวิตของคุณยุ้ยกันอีกครั้ง

เรื่องราวชีวิตของคุณยุ้ยที่ผ่านมา

กระทั่งทุกวันนี้ที่ยังคงต้องต่อสู้กับชีวิต

คุณยุ้ยเล่าเรื่องราวชีวิตให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ?

หนูก็พบแต่เรื่องไม่ดีทั้งสิ้นแบบ

ประสบอุบัติเหตุแบบ

แถมยังมีภาระที่ต้องเลี้ยงดู

ไปหมดเลยค่ะคิดท้อแท้

แบบไม่มีกำลังใจจริงนะคะ
เกิดเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับสายตาของคุณยุ้ยเนี่ย

เมื่อพศห้าสิบสี่นะคะตอนนั้น
หนูไปทำงานที่ชนบุรี
ที่โรงงานแห่งหนึ่งนะคะ

ประมาณสามวันเนี่ยค่ะ

ละเมิดกระทันหันนะคะ
คุณยุ้ยคะที่คุณยุ้ยบอกว่าสนิมเข้าตา

เมื่อวานที่เขาเรียกเขาเรียกอุบัติเหตุนะคะ

มันเป็นแบบเหมือนถุงบิ๊กแบงค์ใหญ่นะคะ
ที่หนูต้องทำแบบสวมถุงในปากท่ออย่างนี้ทุกวันนะคะ

สนิมก็เลยเข้าตา เข้าตาทุกวัน

คุณยุ้ยเริ่มมองไม่เห็นเหรอครับ?

พอออกจากโรงงานมาได้หนึ่งเดือนนะคะ

แบบปวดหัวนะคะ แล้วก็
เริ่มเลือนลางแล้วก็มืดกระทันหันแบบที่ว่านี่แหละค่ะ

หรือคุณหมอรักษาให้ด้วยวิธีการไหนบ้างคะ?

หมอก็ไม่ได้รักษาอะไรให้นะคะ
เขาให้แค่ยาหยอดตามาสองหลอด

หนูก็กลับบ้านแล้วก็ไปอยู่กับแฟน

แล้วก็กลับมาตรวจที่โรงพยาบาลบุรีรำอีกครั้งหนึ่ง

ก็ส่งตัวไปที่ศรีนครินนะคะ

พอโรงพยาบาลศรีนครินตรวจ
ก็เพราะว่ามันเป็นจอประสาทตาหลุดลอกจริง

หมอบอกว่ามันเสื่อมให้แม่หนูทำใจนะคะ

ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในความมืดนะ

อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณยุ้ย ลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งอะคะ ลูกค่ะ แล้วก็แม่ แต่ก่อน ไม่คิดอะไรนะคะพอมีลูกแล้วก็ อย ครับ
กลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่ง
เอาผ้ามาซ้ำน้ำตาให้ แล้วทีนี้หนูก็มีกำลังใจขึ้นมา ทุกครั้งเลยค่ะเวลาที่เขาทำอย่างนี้

สู้ไม่อยากทิ้งเขาไปค่ะ
แม้เราจะมองไม่เห็นเขาแต่ด้วยสัมผัสของเขา
ทำให้เรามีกำลังใจขึ้นเยอะเลยใช่ไหม

พูดกับลูกพูดกับคุณแม่ยังไงบ้างครับทุกวันนี้
บางครั้งแบบว่ามันท้อจริงแบบ
ช่วงที่แฟนติดต่อไม่ได้นะคะ ค่ะ
แบบนั่งกินข้าวก็ร้องบอกว่า
แม่ ทำไมต้องเจอเวรกรรมอะไรอย่างนี้กับหนู
ไหนจะตาบอดก็ต้องทำงานไม่ได้อีก
แถมยังมีลูกเป็นทางภาระให้แม่
จากหมดเวทหมดกรรมอย่างนี้

แม่ก็ทำงานไม่ได้ด้วย
แบบเหนื่อยและท้อจริงๆช่วงนั้นนะคะ ครับ

คุณยุ้ยต้องกำจัดความท้อแท้นี้ออกไป
ด้วยวิธีในการต่อสู้ชีวิตคุณยุ้ยมีวิธีในการต่อสู้ชีวิต
ต่อสู้กับความท้อแท้ต่อสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้น

ก็ต้องแบบเจ็บก็ต้องเอาไว้ข้างในค่ะ
ก็ต้องสู้เพื่อลูกนะคะ
หวังว่าสักวันหนึ่งมันต้องมองเห็น

สวดมนต์ภาวนาอ้อนวอนทุกวัน
ขอให้ฟ้ามีตานะคะ

คุณยุ้ยขออนุญาตนะครับให้กระดาษคุณยุ้ยก่อนนะ
คุณยุ้ยครับเรานำเสนอเรื่องราว
ชีวิตของคุณยุ้ยผ่านรายการรถปลดทุกข

กำลังใจท่วมท้นเลยที่ส่งมาให้คุณยุ้ย

ตั้งแต่ที่แบบว่าเป็นข่าวออกไป
หลังจากที่แบบว่าตัวเองอยู่ในความมืดมานานตั้งเจ็ดปี

แต่ก็มีทั้งผู้คนใจดีหน่วยงานทางภาครัฐทั้งอบต.
ทั้งมวลชนสื่อข่าวอะไรอย่างนี้นะครับ
แบบทั้งคุณมนัญญา
เหมือนผู้เป็นแม่ที่ให้กำเนิดชีวิตหนูใหม่นะคะ
อย่างน้อยก็ไม่มีใครทิ้งหนู
ให้หนูอยู่คนเดียวในโลกความมืดอีก
คอยเป็นมือเป็นแสงสว่างให้หนูก้าวเดินต่อไป

คนดูรายการรถปลดทุกข์เอง

แล้วก็มีทานน้ำใจหลั่งไหลไปถึงคุณยุ้ยเยอะมากเลย
ตอนนี้ทราบใช่ไหมคะยอดบริจาคที่คนบริจาคมาทั้งหมด

เรื่องความช่วยเหลือด้านอื่นล่ะครับคุณยุ้ยฮะ
ทั้งข้าวของเสื้อผ้า
ข้าวสารอาหารแห้งทุกอย่างนะคะ
รวมทั้งแบบปัจจัยทุกอย่าง
ก็รู้สึกว่ามันคือกำลังใจของหนูนะคะ ครับ คุณยุ้ยครับกำลังใจ

แต่ว่ากำลังใจที่โอ้โหมอบให้คุณยุ้ยเพิ่มเติม
จากทั้งคุณผู้ชมแล้วก็คนไทยที่เห็นเรื่องราว
ของคุณยุ้ยมีเยอะนะครับ

ครับคุณยุ้ยคะอยากจะบอกอะไรกับ

แต่ว่าอย่างน้อยก็ไม่ทิ้งทอดทิ้งหนูนะคะ

เราส่งกำลังใจด้วยหัวใจนะ

แข็งแกร่งเหลือเกิน

ที่จะบริจาคดวงตาให้กับคุณยุ้ย

ผมเห็นในโทรทัศน์ในสื่อนะ ครับ

ผมคิดว่าแล้วพ่อแม่เขาก็แก่แล้ว

สมมุติว่าวันหนึ่งพ่อแม่เขาจากไปนะ

จะหาให้กินไปหาที่ไหน

หรือว่ายามเขาอยู่กันลำพังสองคน

คุณลุงคะ เราไม่ได้รู้จักกันมาก่อน

คุณลุงไม่กลัวเรื่องสุขภาพของคุณลุงเองเลยเหรอคะ?

พอลุงเห็นแล้วลุงสงสาร

มอบดวงตาให้กับคุณยุ้ยคุณลุงติดต่อยังไง

ก็ติดต่อผ่านทางสื่อครับ ครับ
ว่าพอดีผมเห็นในสื่อว่า

ผมอยากจะบริจาคดวงตาให้เขาข้างหนึ่ง

คุณลุงก็คุยกับผู้สื่อข่าวของรถปลดทุกข์ของเรานี่แหละ

ของคุณยุ้ยจากนั้นตัดสินใจ

คุณลุงเองก็อาจจะใช้ชีวิตลำบากอยู่แล้ว

คุณลุงจะยิ่งไม่ลำบากกว่านี้เหรอฮะ?
ก็ไม่ลำบากนะ เพราะปกติผมก็ไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว ครับ อือฮึ
ก็อย่างมากก็แค่เข้าเดินเข้าห้องน้ำ
แล้วก็หลานนำกับข้าวไว้ให้บนโต๊ะเราก็เดินไปเปิดข้าวกิน
อยู่ใกล้มันก็ไม่ลำบาก
เอาล่ะวินาทีที่คุณลุงได้คุยวีดีโอคอร์กับคุณยุ้ย
เมื่อเห็นคุณยุ้ยครั้งแรกเมื่อได้คุยกันครั้งแรก
คุณลุงสัมผัสได้ถึงอะไรจากคุณยุ้ยบ้างฮะ
ผมคิดว่าเขาก็ต่อสู้นะแล้วก็เป็นคนที่
คิดดีอะเพราะเขาก็พิการแล้วเนอะ
ที่เขาต่อสู้ได้มาตั้งหกปีแล้วแสดงว่าเขาก็มีความอดทนเยอะ
ครับ ถ้าหากว่าคนไม่อดทนจริงนี่ไม่อยู่แล้ว ไป อืม
คิดมากคิดคิดฆ่าตัวตายคิดทำทำอย่างอื่นไป ครับ
แสดงว่าน้ำใจเขาก็ยังเข้มแข็งพอสมควร
สำคัญมากคุณลุงและคุณยุ้ยเข้มแข็งเหมือนกันเลย
ทั้งคู่เลยนะคุณหมอเนาะ
ทีนี้ถามอาการของคุณลุงพายับเองนิดนึง
เพราะว่าสุขภาพร่างกายของคุณลุงก็ไม่ค่อยจะแข็งแรง
คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วนะ ห้าสิบเก้าครับ ห้าสิบเก้าจะหกสิบแล้ว

ทุกวันนี้ร่างกายเป็นยังไงบ้างคะ?
ผมก็เป็นโรคกระดูกทับเส้น แล้วก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตอนนี้ ครับ
แล้วก็โรคประจำตัวคือโรคหัวใจ ผมทำบอลลูนมาสองเส้น ค่ะ ครับ
ทำมาได้ สี่ห้า ปีแล้วครับ แต่คุณหมอบอกว่า อื
อาการดีขึ้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็เลยกินยาประคองอย่างเดียว ครับ อือฮึ อ๋อ ครั
กินยาแบบพวกไขมันพวกละลายริ่มเลือดอย่างเดียวครับ
แน่นอนล่ะคุณลุงก็ต้องมีช่วงเวลาที่ท้อเหมือนกัน
แต่คุณลุงให้กำลังใจตัวคุณลุงเองยังไงฮะ
มีครับเมื่อก่อนนี้ผมก็คิดฆ่าตัวตายบ่อย ครับ
จนผมได้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลไปปรึกษาเขา
หมอว่าคุณหมอผมเครียดจัดจะทำแบบไหนผมคิดฆ่าตัวตายบ่อย

คุณหมอบอกว่าคุณลุงไหนว่ามันเกิดมาแล้ว
มันเอากลับคืนไม่ได้แล้ว ลุงต้องทำใจและลุงต้องต่อสู้ให้ได้ อืม ครับ อืม
พยายามอย่าไปดูอย่างอื่นให้ดูโทรทัศน์ ครับ
เปิดดูไปทุกช่องทุกช่องเรื่อยไปไปเจอตลกเฮฮาแล้ว

ครับ แล้วก็มียามียาคลายเครียดมากินด้วยครับ อืม
คนหนึ่งไม่สามารถลุกไปไหนได้ อีกคนหนึ่งสามารถไปไหนได้แต่มองไม่เห็น
แต่ทั้งคู่ใช้หัวใจในการมองในการใช้ชีวิตในการต่อสู้ชีวิตต่อ
นั่นคงเป็นสิ่งที่มันกล้องอยู่ในหัวของคุณลุงเสมอใช่ไหมฮะ
เรื่องของแบบเป็นไปแล้วเกิดไปแล้วเราต้องอยู่ให้ได้ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าตอนต้นรายการคุณลุงพายับก็พูดแบบนี้ให้คุณยุ้ยฟังเหมือนกัน
นี่ไง เพราะว่าคุณลุงใช้หลักนี้ในการดำเนินชีวิต พูดเหมือนกันครับ
แล้วคุณลุงก็อยากจะถ่ายทอดตรงนี้ให้กับคุณยุ้ยเหมือนกันใช่ไหมคะ?

คุณลุงคะถามคุณลุงนิดนึงตอนนี้อย่างที่บอกว่าคุณลุงเล่าให้ฟังแล้วแหละว่าเดินไปไหนมาไหนก็ไม่ได้
คือคุณผู้ชมที่ดูคุณลุงอยู่แล้วรู้ว่าคุณลุงตัดสินใจจะบริจาคดวงตาให้กับคุณยุ้ยเนี่ย
แล้วเห็นคุณลุงลำบากแบบนี้คนก็อยากจะช่วยเหลือ
พูดถึงเรื่องการช่วยเหลือหน่อยค่ะ ตอนนี้เนี่ยมีหลายคนเลย อยากจะบริจาคทั้งเงินสิ่งของอะไรต่างๆ ช่วยเหลือคุณลุง

ผมไม่ได้รับครับ ผมไม่ได้รับความช่วยเหลือแบบว่า ผมไม่ไม่ได้เปิดบัญชี ผมไม่รับครับ ครับ อืม
ทีแรกผมขออย่างเดียวว่าขอรถวิวแชร์อย่างเดียว ครับ

ของอย่างอื่นไม่เอาเลย ไม่เอาเลยครับเงินทองไม่รับครับ

ตอนนี้มีคนรับรับปากว่าให้แน่นอนแล้วครับรถวิวแชร์
และต่อไปนี้ผมก็คิดว่าได้แน่นอนแล้วผมไม่ไม่เอาจากไหนแล้วครับ

คุณลุงอยากบริจาคดวงตาคือมันออกมาจากใจ

แล้วก็เนี่ยคุณลุงบอกว่าไม่ได้อยากได้เงินทองอะไรด้วย
ดังนั้นใครที่บอกว่าอยากจะบริจาคให้กับคุณลุง

แล้วถ้าอยากบริจาคจริงนะฮะ

ช่วยเป็นกำลังใจดีกว่าใช่ไหมครับ

พอแล้วค่ะแบบว่าอยากให้ไปบริจาค

ลำบากเหมือนหนูบ้างค่ะ

ใครที่จะโอนเงินมาให้คุณยุ้ยยืนยันแล้วนะคะ

แล้วก็ทั้งคุณยุ้ยอยู่เหมือนกันนะครับ

ตอนนี้คุณแม่เป็นคนดูแลใช่ไหมครับ ครับ ค่ะ

เพราะว่าแม่ไม่เคยมีบ้านสวยเลย

อยู่บ้านต่อยุงข้าวเล็ก

จะเป็นทุนการศึกษาให้ลูกค่ะ

จะซื้อที่ดินสักไร่หนึ่งนะคะ

เห็นคุณยุ้ยคุยกันเนี่ยเมื่อกี้ตอนโฆษณาคุณยุ้ยบอกว่า
จะเอาไปบริจาคมอบให้มอบให้ที่ไหนนะฮะ?
โรงพยาบาลบุรีรำสัก ห้าหมื่นนะคะ เพราะ อะไรฮะ
เพราะว่าหนูรักษามาตั้งแต่เด็กนะคะ

หนูก็ไม่รู้จะ

ก็จะเอาไว้ใช้ในชีวิต

เพราะทั้งสองท่านมีกำลังใจแบบนี้

เป็นคนเข้าใจชีวิตที่ผ่านความทุกข์

สิ่งสำคัญของเรื่องนี้
ก็คือเรื่องของดวงตาของคุณยุ้ย

คุณหมอครับตามหลักการโดยทั่วไป
ของเรื่องกับการมอบอวัยวะ

มีค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตครับ

คุณลุงแล้วก็คุณยุ้ย

ซาบซึ้งไปด้วย นะคะเนาะทั้งคู่เลยนะคะครับ
กำลังใจของทั้งคู่ก็ต่อยอดกำลังใจให้พวกเราด้วยเหมือนกันนะ

ก็คือเอางี้ดีกว่าเรามาเรามาเรามาคิด ครับ
แล้วก็มาคิดตามกัน แล้วก็มาวิเคราะห์ร่วมกัน นะคะ ครับ
ว่า การที่ คุณลุงเนี่ย
อยากจะบริจาคดวงตาให้กับคุณยุ้ยเนี่ย
สามารถทำได้หรือเปล่า นะคะนะ ครับ
ก็คือมีประเด็นใหญ่ๆอยู่ประมาณ สองสาม ประเด็น นะคะ ค่ะ
ในการที่จะพิจารณาว่า
จะสามารถบริจาคดวงตาให้กับคุณยุ้ยได้หรือเปล่า นะคะ ครับ
ประเด็นแรกเนี่ยก็คือว่าประเด็นจากคุณลุงเองนะคะ
ประเด็นว่าคุณลุงเนี่ยมีสุขภาพ แข็งแรงดีไหม นะคะ
แข็งแรงดีไหมแล้วก็ สามารถบริจาคดวงตาให้ได้หรือเปล่า นะคะ ครับ
ถ้าสมมติว่าในการบริจาคดวงตาเนี่ย
จะต้องเอาลูกตา ออกมา ในการบริจาค ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยลูกตาที่ใช้ในการบริจาคเนี่ย
เราก็ต้องดูด้วยว่ามีคุณภาพที่ดีไหม นะคะ ครับ
การที่บริจาคดวงตาแล้วก็เอาไปอวัยวะในดวงตาเนี่ย
ไปใช้กับอีกคนนึงได้เนี่ย
ก็คือว่า อวัยวะนั้นเนี่ยต้องแข็งแรงดี
แล้วก็มีคุณภาพที่ดีนะคะ
อวัยวะนั้นที่จะใช้ในการบริจาคได้
จะมีอย่างเดียวคือกระจกตา ครับ
นะคะ หมายถึงทั้งลูกตาที่ออกมานี่คือเป็นกระจกตา
แค่ นั้นที่จะเอา มาใช้ได้ครับ อืม ครับ ที่ แค่ นั้นที่จะมาใช้ได้ กับคนผู้รับบริจาค นะคะ
แล้วการที่จะเอาลูกตาออกมาจากออกมาจาก ออกมาจากดวงตา

ใช่ ว่าสุขภาพแข็งแรงดีไหม
มีความเสี่ยงในการดมยาสลบไหม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งว่า คุณลุงมีโรคที่บางอย่าง
ที่เป็นข้อห้ามในการบริจาคไหม ครับ

แสดงว่าในกรณีนี้นี่คือต้องไปตรวจสุขภาพตัวผู้บริจาค

มีปัจจัยอื่นอีกไหมคะของผู้บริจาค

อันนี้ประเด็นแรกของของผู้บริจาคนะคะ
ประเด็นที่สองของของผู้รับบริจาค คืออะไร ครับ
ก็คือว่าเราจะต้องมาตรวจดูว่า
ส่วนที่ผิดปกติที่ที่เป็นเนี่ยมันเกิดจากส่วนไหน ครับ
คืออย่างตะกี้ที่บอกไปแล้วว่าส่วนที่สามารถรับบริจาค
และที่สามารถทำให้กลับมามองเห็นได้เนี่ยก็คือกระจกตา ครับ
ก็คือว่าถ้าผู้รับบริจาคมีปัญหาเกี่ยวกับกระจกตา เพียงอย่างเดียว
แต่ว่าส่วนอื่นของลูกตาเนี่ยปกติดี
การเปลี่ยนกระจกตาตรงนี้จะช่วยทำให้การมองเห็นกลับมาได้ ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าผู้รับบริจาคเนี่ยมีปัญหาส่วนอื่น
เช่นที่จอประสาทตา เส้นประสาทตาหรือว่าอื่นๆของของดวงตาเนี่ย ครับ
รวมถึงมีความผิดปกติที่กระจกตาด้วย
ถึงมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนกระจกตาไปแล้วเนี่ย
การมองเห็นก็อาจจะไม่ได้กลับมา

คือเรื่องของเส้นประสาทตาจอประสาทตา
อันนี้คือประเด็นผู้รับบริจาค นะคะ ครับ
ประเด็นที่สามก็คือว่า ประเด็นภายนอก
ก็คือมาดูว่า สามารถบริจาคได้ไหม ครับ
ตาม กฎข้อบังคับของแพทยสภาเนี่ย
ก็มีการเขียนไว้ว่า ผู้ที่จะ บริจาค
เพื่อมีการปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ย
ก็คือสามารถทำได้ในกรณีที่ยังมีชีวิตอยู่ได้เนี่ย
จะบริจาคให้ได้ในกรณีที่ผู้รับบริจาคเนี่ยเป็นญาติ
หรือว่าเป็นสามีภรรยากัน เท่านั้น เท่านั้น
นี่คือ สามปัจจัย ที่ต้อง พิจารณาจริงๆ ค่ะสาม ปัจจัยค่ะ
ตอนนี้เราอยากให้ทั้งคุณยุ้ยหรือว่าคุณลุงเอง
ถามคุณหมอได้เลยฮะคุยกับคุณหมอได้เลย
มีข้อข้องใจอย่างไรอยากจะถามคุณหมอคุณยุ้ยฮะ

ก็เข้าใจดีนะคะเพราะว่ามันรักษาไม่ได้ก็คือรักษาไม่ได้นะคะ

เพราะว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างเนอะคุณลุงฮะ
ทีแรกผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่ามันจะทำได้หรือไม่ได้
แต่ในใจของผมลึกๆผมก็หวังว่าอยากให้ทำให้ได้ ค่ะ

เราจะต้องถ้าเกิดกรณีอย่างคุณยุ้ยเนี่ย
จะต้องดูแลสุขภาพอะไรยังไงต่อฮะ
ก็ คือเท่าที่ได้ได้คุยกับคุณยุ้ย แล้วนะคะ คุณยุ้ยก็ได้ไปตรวจตา ตรวจตาแล้ว ครับ ครับ
แล้วก็ คุณหมอก็นัด ตรวจเป็นระยะ
อยู่ว่าเออมีการเปลี่ยนแปลงยังไง
จากนี้จนถึงในอนาคตเนี่ย
ก็คือว่าก็ต้องมีการฟื้นฟู
ในการช่วยในการมองเห็น
เพื่อให้ได้พอมองเห็นได้มากที่สุด

ทั้งคุณยุ้ยเองแล้วก็คุณลุงพายับเอง

หลังจากนี้คุณหมอจะตรวจสุขภาพ

เงื่อนไขต่างๆให้กับทั้งคู่
คืออยากให้รับทั้งคู่อยู่ในความดูแลของคุณหมอ
อันนี้จริงๆทางโรงพยาบาลสามารถทำได้ไหมคะ อ๋อ

คือทางที่โรงพยาบาลเราก็มีทีมแพทย์ ที่ ค่ะ
ที่สามารถที่จะช่วยดูแล
เราก็ช่วยช่วยเหลือทางด้านนี้ได้ ค่ะ อืม ครับ
เพราะจริงเรื่องนี้มันมีเงื่อนไขมีรายละเอียด
เราอาจจะยังไม่ทราบทั้งหมดจากการที่คุยกันอย่างเดียว
อาจจะต้องไปใช้เครื่องมือทางการแพทย์ที่เชี่ยวชาญตรวจ
ดังนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะคุณลุงค่ะคุณยุ้ยค่ะ

แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปให้คุณหมอตรวจอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลนะคะ

คุณยุ้ยฮะมาถึงช่วงท้ายของรายการของเราแล้ว
คุณยุ้ยอยากจะพูดอะไรกับคุณผู้ชมบ้าง
คุณยุ้ยเป็นชีวิตหนึ่งที่ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นอีกเยอะนะคุณยุ้ยนะ
แล้วก็คนอื่นก็ให้กำลังใจคุณยุ้ยเยอะเลย

ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ให้กำลังใจสำหรับหนู
ถ้ามันมองไม่เห็นจริงไม่สามารถรักษาได้ก็อย่าท้อนะคะ
หนูไม่เสียใจหรอกค่ะอย่างน้อยก็มีกำลังใจทั่วประเทศทั่วโลกนะคะ

คุณยุ้ยสัญญาอีกทีได้ไหมฮะว่าคุณยุ้ยจะไม่ท้อไม่แท้

คุณยุ้ยคะ เราจะคิดมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ต่อไปเนาะ
เราจะสู้แล้วก็ดูแลโดยเฉพาะลูกของคุณยุ้ย
แล้วก็คุณแม่ของคุณยุ้ยที่เป็นกำลังใจที่สำคัญให้นะคะ ครับ

คุณลุงครับ บอกเคล็ดลับการให้กำลังใจตัวเองให้ทุกคนได้รู้หน่อย
เอาอย่างนี้แล้วกัน ผมมีคนโทรมาให้กำลังใจผม
ผมจะเล่าให้ฟังนะครับมีคุณยายอยู่คนหนึ่งครับ
เขาป่วยมีอยู่ ห้าหก โรค มีความดันเป็นเบาหวาน ค่ะ
แล้วก็เป็นไตวายขั้นสุดท้าย แล้วก็ไขมัน ครับ
เขาบอกว่าเขามีตังค์อยู่หมื่นบาท
เขาจะบริจาคให้ผมไปซื้อรถวิวแชร์
ผมเลยบอกว่าคุณยายว่าคุณยายเก็บไว้เถอะครับผมไม่รับหรอกครับ
เพราะว่าคุณยายก็ยังต้องใช้คุณยายบอกว่า
คุณหมอก็พูดมาว่ายายอยู่ได้อีกสิบวันยี่สิบวันยายก็จะยายยายก็จะเสียแล้ว
คุณยายก็อยากจะให้เอาไปซื้อวิวแชร์มาใช้
ผมเลยบอกว่าคุณยายเก็บไว้เถอะครับผมไม่ผมไม่ผมไม่รับหรอกครับ
อันนี้คนคนที่ได้ยินต่อไปก็อาจจะเป็น
ยังไงแบบเหมือนกับว่าเป็นการต่อสู้เรื่อยไป

แต่คุณลุงบอกคุณลุงให้กำลังใจคุณยายไปเหมือนกันนะว่า
อาจจะมีปฏิหารเกิดขึ้นกับคุณยายก็ได้
คุณยายอาจจะโอ้โหอยู่ได้อีกนานก็ได้ จริงไหมฮะ ทุกชีวิตมีปาฏิหาริย์ตัวคุณยุ้ยเองก็ไม่คิดว่าวันนี้จะมี
น้ำใจหลั่งไหลมาช่วยเหลือคุณยุ้ยมากเท่านี้มาก่อนถูกต้องไหมฮะ
ดังนั้นนะครับทุกชีวิตมีปฏิหารจริง
แต่ว่าปฏิหารนั้นจะเกิดขึ้นจากน้ำใจของคนเรานี่แหละฮะ
และนี่คือความยิ่งใหญ่ของหัวใจของคนทั้งคู่
คุณยุ้ยและคุณลุงพายับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยทั้งคู่เลยครับขอบคุณครับ
รวมถึงขอบคุณคุณหมอด้วยนะฮะที่มาให้เรื่องราวความรู้
แล้วก็ที่จะรับดูแลสุขภาพของคุณยุ้ยแล้วก็คุณลุงพายับต่อไป